ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีแชมป์ใหญ่อย่างเมเจอร์
สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟหญิงคนแรกที่กวาดทุกรางวัลใหญ่ของปี
แต่ในส่วนของรายการที่แข่งขันในทวีปเอเชีย
โดยเฉพาะในเดือนนี้ครับจะมีสองรายการที่แข่งขันในเอเชีย
ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคมครับ
สื่อในสิงคโปร์ว่าถือเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนในการคว้าแชมป์ในบ้านเกิด
ก่อนลงเล่นรายการที่สิงคโปร์แน่นอนว่าเธอต้องการคว้าแชมป์ในเอเชีย
หลังจากได้สิทธิ์เล่นรายการนี้ในฐานะนักกอล์ฟรับเชิญด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ
รวมถึงคุณภาพของผู้เล่นในทัวร์ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นทุกปี
แม้ปีที่แล้วจะเป็นปีที่ดีของเธอนะครับแต่ว่าปีนี้ทุกคนก็เริ่มต้นใหม่
ทำให้ตัวเธอต้องปรับปรุงและไม่ต้องกังวลในการที่จะมองไปถึงชัยชนะแต่เพียงอย่างเดียวครับ